กันหน่อยนะคะจะเรียกว่าเป็นอุทาหรณ์ได้ไหม สำหรับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ยังไงฮะ
มันก็อยู่บนหน้าเวทีการแสดง อ๋อผมรู้แล้วทำไมคุณวราพรหันมานะ
สบตาผมแปลก เป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกันนะ คุณณัฐพงศ์ก็ดูไปด้วยกันนะคะ ครับ
เรื่องของพ่อบ้านท่านนี้อาจจะเป็นอุทหรณ์สำหรับหลาย ๆ ท่านกำลังสนุกสุดเหวี่ยง
อยู่หน้าเวทีคอนเสิร์ตเลยค่ะกำลังจะให้ทิปแดนเซอร์
ให้ไปแล้วด้วยแหละแต่ปรากฏว่าหน้าชาเลยค่ะ
เพราะว่าภรรยาตามมาทันไปดูค่ะ

ผมว่าเจ็บแต่ต้องทนตอนนั้นน่ะ โอ้โห

คือแล้วมันอยู่หน้าตอนนั้นคือหน้าเวทีเลยอะ

แล้วแหม่สองคนก็กำลังเพลินเลยนะ

ภรรยาเดินมาฝั่งที่จริงแล้วควรจะต้องเห็น

ก็เลยโดนไปเต็มแล้วโยนกระเป๋าใส่ไปด้วย

นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่งานบวช
อำเภอชัยบาดานลบบุรีหกมกราคมที่ผ่านมา

ก็หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่สองคนก็อยู่หน้าเวที
กำลังคุยกับแดนเซอร์อย่างเพลิดเพลินนะคะ

เขาเรียกกันว่าฝ่ามืออรหัน

ปานสายฟ้าแล้วโยนกระเป๋าผ้าสีดำไปด้วย
หลังจากนั้นอย่างที่บอกแยกย้ายกันไปคนละทางค่ะ
ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวของเรา
ภรรยาของผู้ชายเสื้อลายดอกคนนั้นแหละ
เพราะหลายคนบอกสร้างคอนเทนต์หรือเปล่าเนี่ย
เธอบอกว่าไม่ใช่คอนเทนต์นะ

โมโหจริงนะเพราะว่าแหม่มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา
หลังจากนั้นเธอตัดสินใจพาลูกกลับบ้าน
แล้วเก็บเสื้อผ้าเก็บใส่กระเป๋า

ก็เลยเป็นไปอย่างที่เห็นในคลิปคุณผู้ชมค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วเธอบอกว่าเมื่อก่อนสามีเนี่ยก็ เจ้าชู้นะ

ก็เป็นคนรักครอบครัวนะคะ
แต่ก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ
วันรุ่งขึ้นเนี่ยสามีกลับเข้ามาที่บ้าน

ก็ยอมรับว่าวันนั้นเมาไม่รู้เรื่อง
แต่สุดท้ายสองสามีภรรยาก็เข้าใจกัน

ดีฮะ เอาไงดีวะมันแบบไม่ให้เกียรติกูเลยอะไรเงี้ยเพื่อนเขาบอกมึงจัดก
เลยอะไรเงี้ยหนูก็เลยเก็บเสื้อผ้าแฟนใส่กระเป๋า แล้วก็ขี่รถกลับไปคนเดียว ที่แรกจะไม่เดินเข้าไปตบหรอกค่ะ แล้วก็ยืน
ดูอยู่มันก็ขึ้นไปกับแดนเซอร์อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยแบบไม่มีสติเดินไปเลย ครับ ก็เป็นไปตามที่ตรงนั้นแหละ ครับตบไปกี่ครั้ง

ครับคุณตั๊ก ตบไปทีเดียวแล้วก็เดินกลับมาเลย แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าโดนน้องแดนหรือเปล่า อ่าอันนี้คือ

ไม่ใช่ผู้ชายในคลิปนะคะ